อยากจะไปเที่ยวไหนก็ได้ไป แต่เราก็ต้องมาทำงานตรงนี้
แต่ก็เป็นผลดีที่เราได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ตั้งแต่เด็ก
ได้รู้จักการทำงานได้เห็นคุณค่าของเงินค่ะ
ถ้าหนูได้อยู่ตรงจุดจุดหนึ่งที่สามารถช่วยเหลือคนได้หนูก็อยากจะ
ช่วยเหลือคนจนค่ะ เพราะว่า หนูมีความรู้สึกว่าหนูได้สัมผัสตรงจุดนั้นว่า
มันไม่มีจริงๆมันเป็นยังไง ชลิตาส่วนเสน่ห์จากประเทศไทยค่ะ เข้าสู่รอบ เก้า คนสุดท้าย